พีทีนี้ใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง
ปัจจุบันเราล้อมกรุงเทพไว้หมดแล้ว

มันจะต้องคิดแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
คนเขาขยายกันในหัวเมืองหลักบนเส้นเมน
เราก็ต้องขยายใน เส้นสายรอง สาม หลัก สี่ หลัก
บริษัทน้ำมันทุกค่ายพยายามมองแล้วเราคิดว่า
เราเนี่ยคือพูดง่ายเป็นบริษัทเล็ก

ไปขยายในในจุดที่มันมียอดขายน้อย

นะครับนั่นคือจุดที่เราจึงเริ่มต้นนะครับ

ใช่ครับ ถ้าพูดถึงจำนวนสถานีบริการน้ำมัน

แล้วก็เราก็มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นเบอร์สอง
คือครึ่งชั่วโมงแล้วก็โอเคละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการชาร์จทั้งหมด
เรามีอยู่ด้วยกัน สิบเจ็ด สาขา แล้วก็เราผมใช้ว่าเราร่วมมือกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิต โอ้
แล้วก็ภายในเดือนมิถุนาปีนี้น่าจะขยับไปที่ สามสิบห้า สาขา
มันใช้เวลาในการขออนุญาตและสร้างไม่เกิน สาม เดือน นะครับ
ผมผมใช้ว่าให้รถไฟฟ้ามันมีจำนวนที่มากพอ
และขณะขณะเดียวกันสถานีบริการในอนาคตจะต้องมี
ครึ่งชั่วโมงต้องอยู่อยู่ในสถานีบริการน้ำมันเนี่ยครับ
เพราะปกติแล้ววันนี้เราเติมน้ำมันจริงๆแค่ห้านาที
ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดไปชาร์จแล้วต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมง

ในแผน ห้า ปีนะครับผมใช้ว่าปี สองห้า
ซึ่งในผมผมใช้ว่าเราจะมีใน เจ็ดแปด กลุ่มธุรกิจเนี่ย
ที่จะเป็นฐานในการสนับสนุนการเติบโต
เราอยากจะเชิญชวนครับให้กลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย
มาทำเรื่องสดใหม่ด้วยกันกับเรานะครับ
ก็เป็นที่มาของแคมเปญอันล่าสุดของเรา นะครับ ครับ
ก็จะเห็นมีเป็นวิดีโอหนึ่งอันนะครับ

เรามีความคิดที่จะนำเสนอของสดใหม่ให้กับคุณ
คุณเองก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเชิญชวนเข้ามาร่วมกันทำอะไรสดใหม่นะครับ
แต่ว่ามีลูกเล่นครับ เราอยากจะชวนกันไปหนีเที่ยวนะครับ
เพราะความคิดหนีเที่ยวเนี่ยเป็นความคิดสนุกๆของคนรุ่นใหม่นะครับ
ได้ออกไปเปิดโลกไปผจญภัยนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป